คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปเลยนะฮะ
เป็นคอนโดย่านพัฒนาการสามสิบแขวงสวนหลวงกรุงเทพ
ก็เลยไปหาหลักฐานเป็นพวกภาพจากกล้องวงจรปิดอะ
คือถ้าคอนโดมีเนี่ยเห็นแน่แน่นี่ฮะ
แล้วได้กล้องวงจรปิดมาท่านผู้ชมดูนะฮะ ค่ะ
นั่นคุณยายที่บาดเจ็บนะที่หลานบอกยายนี่ถูกวัยรุ่นนี่ซ้อมจนน่วมเลยวัยรุ่นแถวคอนโด
นี่คือในขวัญลูกชายของยาย เอ้า น้าของหลานอะ
ที่เป็นคนบอกว่าวัยรุ่นทำแม่นะ ใช่
ที่แบบยายแบบอยู่ดียายเป็นอะไรเขาบอกนี่วัยรุ่นแถวนี้มาทำร้ายแม่
เมื่อกี้ตบหัวแม่เขา นี่เมื่อกี้นอกลิฟต์ใช่ไหม นี่ในลิฟต์
มันอาจจะเป็นความรุนแรงในครอบครัว แต่เดี๋ยวให้ดูภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ย
รอบเดียวนะฮะที่เหลือจะจะเป็นฟรีซเป็นภาพหยุดแล้วแต่นี่เพื่อให้เห็นว่า
เขาทำร้ายแม่เขาเอง ไม่ได้เป็นกลุ่มวัยรุ่นอะไรที่เขาไปโยนความบาปความผิดให้เลย
ไม่มีวัยรุ่นป่าเถื่อน อะไรที่ไหนแล้วที่มาทำร้ายคุณยายเนี่ย
ยันออกนอกลิฟต์ ขึ้นมาบนคอนโดที่พัก อันนี้ลูกจริงจริงเหรอคะพี่อุ๋ย
ลูกชายแท้อยู่กันสองคนแม่ลูก คนก่อเหตุชื่อนายอนุรักษ์ โอ้ยอะไรเนี่ย
ในขวัญอายุสามสิบหกปีมีภาพใหม่ไหม อันนี้เราดูไปแล้วใช่ไหม
อันนี้ขึ้นลิฟต์มาอีกเหรอ อะอันนี้เป็นตอนขึ้นลิฟต์มาทำร้ายแม่ตั้งแต่นอกลิฟต์
จนขึ้นมาในลิฟต์จะขึ้นไปที่ห้องเช่าถูกไหมคะ อ่า
แต่เดี๋ยวมันจะมีอีกมุมใช่ไหม ใช่มันออกจากลิฟต์ไปแล้วเมื่อกี้เราดูไปแล้วนี่
อันนี้คือตอนจะเข้าห้อง คือเดินทำร้ายแม่มาตลอดอะ
นี่เมื่อกี้พาแม่เข้าห้องด้วยบาทาเหรอคะน่ะเมื่อกี้ คือคุณยายแกก็พยายามเดินประคองตัวนะ
โอ้ยตาย โอ้ย อายุหกสิบหกปีแล้วนะฮะ คือพอโดนลูกชายทำเข้าไปก็
นี่อุ้ยแกกลัวนะเนี่ยแกหนีเลยเห็นไหมน่ะ เนี่ย คือไม่รู้ไป
โกรธไปแค้นอะไรแม่นักหนา นี่เป็นภาพเหตุการณ์เมื่อ สิบห้า พฤษภาคมนะครับ
ทุกผู้ชมครับ ช่วงบ่ายๆนะจนถึงห้องอะ
คือยายก็โดนไปเรื่อยอะเห็นไหมฮะโดนอีก โอ้โหนี่คนนะคะ
ไม่ใช่ลูกบอลนะเตะเอาเตะเอาแบบเนี้ย โอ้ย
คือคือเพื่อจะพาแม่เข้าห้องอะ
โอ้โห อันนี้คือในลิฟต์กับนอกนอกห้องนะแล้วเข้าไปในห้องไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นอีกนะ
อันนี้เป็นอีกอีกวันหนึ่ง เย็นสิบหกพฤษภาคมกล้องวงจรปิด
อันนี้หน้าอาคารแล้ว ในขวัญนั่นแหละ ลากแม่เนี่ยออกมาจากอาคาร
ในสภาพที่คุณยายก็หมดเรี่ยวหมดแรง นอนราบไปกับพื้นแล้ว
แต่ในขวัญก็ยังไม่ลดละนะฮะ คือลากแม่ออกมา
คือลากแม่ออกมาให้ได้อะ แล้วเตะหัวแม่ไปสามครั้ง
คือนี่ช่วงเย็นนะสิบหกพฤษภาคมนะ
นี่เห็นไหมมีชาวบ้านเดินผ่านไปผ่านมาเขาก็มาถามเอ๊ะมันอะไรยังไงกัน
พอชาวบ้านเดินมาก็หยุด นี่ฮะ คือคนที่เขาไม่เห็นเหตุการณ์ก่อนหน้านี้
เขาก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วยิ่งไม่รู้ใช่ไหมว่าเมื่อวานเนี่ย ค่ะ
สิบห้าพฤษภาคมมาเกิดอะไรขึ้นอืมช่วงในลิฟต์กับช่วงในอาคาร
ก่อนเข้าห้องอะ ในห้องไม่รู้มีอะไรอีกนะ มันมีอะไรมากกว่านั้นอีกอะ
ค่ะไม่งั้นโอ้โหคุณคุณป้าแกน่าจะบวมไปครึ่งหน้าอย่าง
เหรอคะ สองนาทีต่อมาในขวัญก็เดินพ้นรัศมีกล้องวงจรปิดหน้าอาคารคอนโดไป
ชาวบ้านผ่านไปผ่านมาแถวนั้น คือ เขาก็เห็นแต่เขา
เขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นหรือยังไง นั่นสิคะ
ที่มีคนแก่คนหนึ่งนอนอยู่กับพื้นหน้าอาคารอะ อืม นี่ก็มีคนหยุดมองนะ
เอ่อเขาเอ๊ะเขาอาจจะเอ๊ะมันเกิดอะไรยังไง
สักพักหนึ่งในขวัญเดินกลับมานะฮะ มีถุงกับข้าวเนี่ยติดมือกลับมาด้วย
แล้วยังไงคะ ยืนมอง ก็หยุด ยืนมองแม่อยู่แล้วก็มาดึงมือแม่ให้ลุกขึ้น
อืม โอ้ย แต่ยายแกสลบไปแล้ว สลบไปตั้งแต่ตอนนู้นนะที่ลากออกมา
โอ้ เนี่ย เนี่ยดึงแขนขึ้นเนี่ยแล้วเขาไม่ขยับแล้วนั่นอะ เห็นไหม
พอเห็นว่าคุณยายแกไม่ ไหวติงไม่ตอบสนองอะไร ในขวัญนี่ เดินกลับเข้าไปในคอนโด
อ้าว ก่อนที่อีกไม่กี่นาทีต่อมาจะย้อนกลับมาอีกรอบนึง
ใช้มือกระชากแขนให้แม่เนี่ยลุกขึ้นมานั่ง
แล้วจิกหัวแม่ เหมือนจะเรียกสติให้แม่ตื่นอะ โอ้
เรียกสติตัวเองก่อนค่ะขวัญ โอ้แล้วนี่มีเด็กเดินอยู่อีกอะ
คือ คือคนก็คงจะเอ๊ะ นี่เห็นไหม ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
คือไม่มีใครรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนี่แต่ว่าดูพฤติกรรมเห็นไหมฮะ
กล้องวงจรปิดมันบันทึกภาพไว้ได้พอมีคนมาเขาก็เขาก็จะหยุด
อ่าเป็นชั่วโมงอะฮะ เป็นเป็นชั่วโมงเลยเหรอคะ
ชาวบ้านเริ่มเอกใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แต่เขาก็ยังไม่รู้ว่าคุณยายเนี่ยถูกลูกชายทำร้ายไง
เออก็คือมายืนดูว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วก็ช่วยกันอุ้มคุณยายเข้าไปในตัวอาคาร
ทีแรกหลานเนี่ยมาขอความช่วยเหลือบอกตามเถอะตามหน่อยเถอะ
วัยรุ่นที่มันมาทำร้ายคุณยายเนี่ยโอ้โหมันเลวจริง เป็นยังไงล่ะ
นี่ฮะสุดท้ายเขาก็เลยช่วยกันอุ้ม
คุณยายเนี่ยเข้าไปในตัวอาคาร ในขวัญก็ช่วยหิ้วปีกแม่เข้าไปนั่นแหละ
ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทำเหมือนว่าตัวเองไม่ได้เป็นคนกระทืบแม่อย่างนั้นแหละค่ะ
ดูสิ จากนั้นมีกล้องวงจรปิดในอาคารนะฮะ
นี่ตอนที่เขากำลังช่วยกันอุ้มเนี่ยแล้วในขวัญก็มาช่วยนะ
เดี๋ยวผมช่วยเดี๋ยวผมช่วยเห็นไหมมีคนมาช่วยแม่แล้วแม่ลุกขึ้นไม่ไหวแล้วแม่สลบอยู่หน้าอาคาร
พอไปถึงด้านในตัวอาคารเนี่ยภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะท่านผู้ชมครับ
ในขวัญกับชาวบ้านก็พาคุณยาย นี่ ไปนอนพักนี่
ขวัญทำไมไม่ให้แม่อยู่บนเตียงอะทำไมขวัญไปนั่งแล้วให้แม่ลงพื้นล่ะ
ก็เนี่ยฮะสุดท้ายคุณยายก็เนี่ยฮะ คุณยายแกไม่ไหวอะ เห็นไหม ยังไงล่ะคะ
โดนทำร้ายตั้งแต่เมื่อวานสิบห้าพฤษภาคมนี่คือสิบหกพฤษภาคมนะ
แล้วในขวัญก็ยกมือไหว้ขอบคุณคนที่มาช่วย พาแม่มานอนบนโต๊ะไม้ตรงนี้
แล้วก็ปล่อยให้คุณยายนอนอยู่ตรงนี้อีกสองชั่วโมง จนทุ่มนึง เห็นไหม
นี่สี่โมงกว่าเกือบห้าโมงนะ คือทุกคนไม่มีใครรู้ว่าในขวัญทำอะไรกับแม่
ท่านผู้ชมเดี๋ยวมันจะมีอะไรมากกว่านี้อีก

เกือบทุ่มนะนี่สิบแปดนาฬิกาสี่สิบแปดนา
คุณยายเนี่ยลุกขึ้นมา แม่ของในขวัญคุณยายวัยหกสิบหกปี

ลุกขึ้นมาแบบมึนๆเห็นไหม
สุดท้าย คุณยายแกก็ตั้งหลัก แล้วก็เดินไปที่ลิฟต์
ลิฟต์ตัวที่เมื่อวานอะสิบห้าพฤษภาคมอะ
ที่โดนลูกตบหัวแล้วตบหัวอีกเข้ามานั่นน่ะเหรอคะ
ตบตั้งแต่นอกลิฟต์ยันขึ้นลิฟต์ยันออกจากลิฟต์จนเข้าห้องอะ

คุณยายแกก็สะบักสบอม
เดินโซซัดโซเซกลับไปที่ห้อง
นี่คือหลักฐานที่ เห็นได้อย่างชัดเจนว่า
ยายแกไม่ได้ถูกวัยรุ่นที่ไหนทำร้ายร่างกาย

เดินจะไม่ไหวแล้วนั่นน่ะ นี่ฮะโอ้โห ถึงว่าตอนที่ ผู้สื่อข่าว
เราได้คุยกับคุณยายที่หลานสาวเป็นคนถามมาอัดคลิปไว้อะบอก
ใครใครทำยายใครทำยาย ตอบอ้ำอ้ำอึ้งอึ้ง คือ พอหลานสาว เห็น
ภาพจากกล้องวงจรปิดตรงนี้เนี่ย คือ หัวใจแทบแตกสลาย
เลยนะฮะ คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปแล้ว
ได้หลักฐานตรงนี้ เดี๋ยวกล้องวงจรปิด แง่มุมต่างๆที่
เป็นหลักฐานเนี่ย ถ้าจะดูเราจะดูแค่ช่วงคุณยายนั่ง
หรือว่าเดินนะค่ะช่วงถูกทำร้ายเราจะไม่ให้ดูแล้วให้

เหมือนที่ท่านเห็นภาพนิ่งในตอนแรกนี่เห็นไหมฮะ ช้ำไปหมดอะดูตาดิ
ตาแกปิดเลยอะค่ะนั่นน่ะลืมยังไงไหวอะ ดูปากดูแก้มดูหน้าผาก
นี่ไม่รวมกระดูกซี่โครงซี่โครงซี่ที่สามเนี่ยถึงเจ็ดเนี่ย
ข้างซ้ายนี่หักหมดนะฮะ สี่ห้า ซี่อะ ก็คือ ห้า สี่ห้าซี่อะ
เอาละท่านผู้ชมครับ ย้อนไปหน่อย นี่คือตอนที่คุณเลิฟ
ระวีการผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปครั้งแรก ตอนที่หลานสาว ใช่ค่ะ
สมมุติชื่อน้องเอ น้องเอบอกมาช่วยยายหนูหน่อย น้าชายบอก
ยายเนี่ยถูกวัยรุ่นแถวคอนโดทำร้ายร่างกายค่ะเราได้รับแจ้งเมื่อวานนี้
ลงพื้นที่ไปทันที ใช่อันนี้ยังไม่เห็นภาพจากกล้องวงจรปิดเมื่อกี้นี้ไง
ยังไม่เห็น ไปถึงน่าสงสารมาก นี่ฮะ คุณระวีการก็พยายามสอบถามคุณยาย ยัง ค่ะ
เออว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้น พยายามสอบถามน้องเอหลานสาว นี่ฮะ
คุณยายสมใจนะ คือระหว่างที่กำลังพูดคุยกันอยู่เนี่ย
เดี๋ยวท่านผู้ชมลองฟังนะ มันจะมีเสียงผู้ชายคนหนึ่งคือเสียงในขวัญนี่แหละ
คอยแทรกตลอด ตอนที่คุณระวีการเนี่ยคุยกับน้องเออยู่
คุณยายแกไม่พูดอะไรเลยนะ ตอนที่คุณระวิการคุยกับน้องเอเนี่ย
ในขวัญเขาพยายามพูดแทรกบอกโอ้ยแม่ติดเหล้า แม่เนี่ยเมา
แล้วไปโดนวัยรุ่นหน้าคอนโดทำร้าย พาไปโรงพยาบาลก็ไม่ยอมอยู่นะเนี่ย
ไม่ยอมให้หมอรักษา แต่พอคุณระวีการบอกเอางี้เอาพี่ขวัญมา
งั้นพี่มาให้สัมภาษณ์เลยโอ้รู้เรื่องดีจังเลย ไม่ยอมไม่ยอมให้สัมภาษณ์
ถามคุณยายคุณยายก็บอกอ๋อไม่มีใครทำร้ายหรอกยายเจ็บเอง
เขาก็ต้องแจ้งกับญาติว่าคุณต้องเสียเงินเท่านี้แต่ให้ ผมไม่รับกลับมาตรงเนี้ยครับ แล้วเราเห็น
ผมไม่รับกลับมาตรงเนี่ยครับแล้วเราเห็นมั้ยว่าเป็นวัยรุ่นหรืออะไร
เห็นครับก็คือว่าเขาลากเขาเป็นคนที่แบบเหมือนเมาแล้ว
เขาลากลากถุงตีครับ ใช่ครับ อ๋อหมายหมายถึงว่าคุณยายใช่ไหม
แล้วเราเห็นไหมว่าเป็นวัยรุ่นมันวิ่งหนี ไปหรือ ใคร ไม่เห็นครับไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นครับ
หูเนี่ยเหมือนโดนโดนลุมกระทืบอะพี่เข้าใจป่ะพี่
ยายเกาเอง เออแม่เกาเองเนาะ
นี่ ผมไม่รับกลับมาตรงเนี้ยครับ หัวเราะด้วยนะ
แม่เกาเองแม่เจ็บเองขวัญก็บอกอ๋อแม่เกาเองเนอะ เขาเป็นคนที่

โหขวัญ นี่อายุสามสิบหกนะฮะ ยายแกไม่เงยหน้าเลยพี่อุ๋ย
แกไม่เงยหน้าขึ้นมาสบตาใครเลยอะแกไม่พูดแกกลัว แกบอกแกเจ็บ
แกเกาเองแกเป็นแผลอะไรเนี่ย เกาอะไรจะม่วงได้ขนาดนี้อะคะ
ไม่ได้เด็กแล้วนะผู้ชายคนนี้เนี่ยทุกผู้ชมครับ
หลานสาวของคุณยายที่ส่งเรื่องมาขอความช่วยเหลือกับทีมข่าวของของเรานะฮะ
ไทยรัฐทีวีเนี่ยนะฮะ น้องเนี่ยบอกว่า
หลังจากรู้ความจริงเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยโอ้โห
คือน้องบอกตัวเธอเนี่ยไม่ได้อยู่กับยาย ยายเนี่ยอยู่กับลูกชายก็คือน้านั่นแหละ
น้าขวัญพอรู้ข่าวว่า
ยายถูกทำร้ายด้วยลูกชายเองเนี่ย
เธอเสียใจมาก เชื่อว่ายายคงไม่กล้าบอกความจริงกับเธอ
เพราะกลัวลูกชายจะเดือดร้อน
แล้วลูกชายเนี่ยก็คือในขวัญเนี่ย
ประกบยายอยู่ตลอดทำให้ยายไม่กล้าปริปาก
ส่วนที่เธอรู้เหตุการณ์เนี่ย
เพราะน้าชายเนี่ยเป็นคนโทรมาหาเธอเองเนื่องจากยายเนี่ยเจ็บหนัก
แบบเจ็บจนน่วมอะ ก็ซี่โครงหักสี่ห้าซี่อะ
กลัวว่าถ้าเกิดญาติพี่น้องหรือว่าหลานมาเยี่ยมยายแล้วเดี๋ยวจะตอบไม่ถูก
หรือยังไงนี่แหละก็เลยแบบโทรไปหาหลานไว้ก่อน
บอกโอ๊ยเนี่ยตอนนี้ ยายก็เจ็บหนักนะถูกวัยรุ่นทำร้าย
ครั้งนี้น่าจะหนักเกินไปค่ะเพราะว่าที่ติดต่อกลับมา
หนูดูแล้วว่าเหมือนยายอาการแย่แล้วเขาไม่อยากให้เสียชีวิตค้าห้อง
หรืออะไรประมาณนี้ค่ะเขาเลยติดต่อหนูกลับมาติดต่อแม่กลับมา
ทั้งที่หนูก็เอกใจแล้วว่าทำไมเพิ่งติดต่อกลับมาทั้งที่เป็นขนาดนี้
แต่เขาก็โทษว่าเขาไม่กล้าบอกว่ายายเป็นคนทำเพราะเดี๋ยวมาหาว่าเขาทำ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาเดี๋ยวมาหาว่าเขาทำเพราะว่าเขา พวกเราก็รู้อยู่แล้วว่าเขาอะ
เคยทำร้ายร่างกายยายค่ะ
ทำแม่ทำไม ทำได้ยังไงค่ะนี่โอ้โหเอาจริงนะ
ตั้งแต่เริ่มข่าวนี้มาจนเห็นภาพกล้องวงจรปิดอะพี่อุ๋ยครับแชทลันเร็วมาก
มีแต่คำสาบแช่งอะค่ะ ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวดูนะฮะ
มีอีกมีอีกช็อตนึง นะ เป็นภาพตอนที่ในขวัญเนี่ย
โอ้โหมีท่าทีแบบลุกลี้ลุกลนมากตอนนั้นเนี่ยยังไม่รู้ความจริง
ยังไม่เห็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะ อ่านะ นี่ในขวัญนะ ค่ะ นี่เหรอขวัญ
ดูลุกลี้ลุกลน นี่คุณผู้ชมส่งมาเยอะมากเลยบอกขอดูหน้าขวัญหน่อย
หลังจากที่หลานสาวพายายไปหาหมอ อ่านี่ฮะแต่คนอื่นเขารู้ความจริงหมดแล้วนะ
ค่ะ นี่ อ่า นี่ หลานสาวบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ย น้าเนี่ย
ยังกุลีกูจอพายายเนี่ยไปหาหมอโอบเห็นไหมนี่ฮะพยายามประคอง
บกอดคอแม่ แต่พอไปถึง หมอเนี่ยในขวัญก็กลับก่อน
ซึ่งจังหวะเนี้ย นี่แล้วนี่จังหวะที่หลานสาวพาพายายไปหาหมอเสร็จแล้ว
กลับมาแล้วที่คอนโด ขวัญมาอุ้มแม่ลงจากรถ อ่านี่เห็น ไหมฮะ อ๋ อ
แต่ยังไม่รู้ตัวว่าคนอื่นเขารู้ความจริงหมดแล้ว ยังเล่นบทบาท
ลูกที่ดีลูกกระตันยูอยู่ หลานสาวก็พยายามถามน้าชาย
ว่าตกลงยายเป็นอะไร ใครทำร้ายยาย ในขวัญก็ยังยืนยัน
ยืนกรานแบบยืนกระต่ายขาเดียวบอกไม่ได้ทำไม่ได้ทำวัยรุ่นคอนโดมันทำ
นี่นี่ให้แม่ขึ้นขี่หลังไปเลยนะเมื่อกี้เนี่ย
คือตอนนั้นเขายังบอกไม่ได้ว่าทุกคนรู้หมดแล้ว ค่ะ
เพราะเขาพายายไปหาหมอก่อนแล้วเดี๋ยวถึงจะไปแจ้งความ อืม
อย่างนั้นเดี๋ยวรู้ตัวเนี่ยแล้วไปก่อนเดี๋ยวในขวัญจะหนีไปก่อน
ตำรวจก็มาคุมตัวในขวัญ นี่ฮะ เอามาดำเนินคดีที่โรงพัก
นี่เรียบร้อยตำรวจคุมตัวไปเรียบร้อย อืม ขวัญ ช่วงนี้แหละฮะเนี่ยฮะ
นี่ก็ยังคิดอยู่ว่าขวัญจะไม่กล้าสู้หน้า นักข่าว พี่ขวัญ
หรือเปล่าก็ไม่เนอะ เดี๋ยวลองดูตอนคุณระวีการไปถาม
ว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยลองดูลองฟังดูนะฮะ
ทำไมทำไมชาวบ้าน ผมไม่ได้ทำอะไรครับ หรอ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับเพราะ ให้เขาเอาหลักฐานมาเลย
ถ้าถ้าผมทำจริงครับ อันนี้เราก็ยินดีให้ข้อมูลเนาะ ค่ะ ครับผม
ผมไม่ได้ทำเอาหลักฐานมาเลยถ้าคิดว่าผมทำ
ตอนตำรวจไปล็อกตัวมาจากคอนโดเนี่ย ขวัญยังไม่รู้ว่าเขามีหลักฐานกันหมดแล้ว
กล้องวงจรปิดอะ ขวัญไม่รู้ละมั้งว่าที่คอนโดมีกล้องวงจรปิด
บอกไปเอาหลักฐานมาเลยผมไม่ได้ทำ อ้าวได้เลย
คุณระวีการก็เลยบอกอ้าวงั้นดูหลักฐาน
ตำรวจก็มีหลักฐานเรียบร้อยหลานสาวเขาเอามาแจ้งความ อืม
ถอดสีเลยนะฮะ แต่ก็ยังอ้างนะ
ว่ายังไงคะพี่อุ๋ย บอกผมก็ไม่ได้ทำจริง
เอาแล้วในกล้องวงจรปิดอันนั้นผีหรือเปล่าคะ ผมเข้าไปช่วยพยุงแม่
พยุงยังไงแม่หัวโยกขนาดนั้นอะ คือมันเห็นชัดเจนอะ
นี่เห็นไหมโอ้โหทุกผู้ชมครับแล้วตรวจสอบประวัติของในขวัญเนี่ย
เคยถูกจับดำเนินคดีข้อหาทำร้ายร่างกายบุพการีมาแล้วนะครับ
เมื่อปีหกห้านะฮะเหมือนที่หลานสาวบอกอะอืม
เขาเคยทำร้ายแม่มาแล้ว ถูกจับดำเนินคดี นี่ไง
โทษจำคุกนะฮะแต่ให้รอลงอาญาสามปี ยังจะรอ
อ๋อตอนตอนก่อนใช่ไหม อ่า ปีที่แล้วเมื่อปีหกห้า นี่ยังไม่
ยังไม่พ้นสามปีเลย เอาอีกแล้ว ท่านผู้ชมครับล่าสุดนะฮะ
ตำรวจก็เลยไปรับตัวคุณยาย ให้มาให้ปากคำเพิ่มเติมนะครับ
แม่ด้วยความรักลูกนะ คุณระวีการก็ถามคุณยายสมใจว่า
ตกลงเนี่ยยาย ใครทำยายอะ ยายไม่ต้องกลัวนะ
ลูกชายยายเนี่ยถูกจับไปแล้ว ยายก็ไม่พูดนะ
ยายก็ไม่บอกว่าลูกชายทำร้ายยายนะ อืม
ยายบอกแค่ว่าอยากให้ตำรวจเนี่ยพาลูกเนี่ยไปดัดนิสัย แล้วเดี๋ยวออกมาเนี่ยยังไงก็ยังอยากให้ลูกชายเนี่ย
มาอยู่กับแม่มาดูแลแม่ ดูแลแบบไหนอะแม่ ส่วนหลานสาวนะครับยืนยันว่า
จะดำเนินคดีกับน้าชายให้ถึงที่สุดน้าชายติดเหล้าน้าชายเนี่ยเคยใช้ยาเสพติด
เคยทำร้ายร่างกายยายมาแล้วแล้วยังมาทำอีก
ครั้งนี้เนี่ย ขอให้ตำรวจเนี่ยดำเนินคดีให้ถึงที่สุดให้หน่อยก็แล้วกัน
อืม ส่วนเรื่องการดูแลเนี่ยเดี๋ยวก็จะมาดูแลยายต่อไป ค่ะ
อยู่อย่างนี้ก็ไม่ไหวหรอกยายใช่ไหมยายจะทนไปยังไงสักวันยายตายแน่ๆอย่างเงี้ย
ยายจะตายเอาน่ะ ซี่โครงหักไปทั้งแถบเลยนะสี่ห้าซี่อะ นี่ก็แทบตายแล้วเนี่ย
แกก็ทนนะแกก็ทนไม่บอกใครเลยนะ ก็ลูกทั้งลูกทั้งคนใช่ไหม
สุดท้ายเราก็ช่วยตรวจสอบให้แล้วก็รู้ความจริงนะครับ